เรื่องรอบขอบสนามนะครับนักเตะทีมชาติไทยเดินทางไปแล้วนะครับ
อากาศมีประเด็นว่าร้อนไหมก็บอกว่าอยู่ได้

หลายคนเป็นห่วงเพราะว่าอากาศที่นั่นเนี่ย
ร้อนต้องเรียกได้ว่าร้อนตับแตกเลย

แต่นักเตะโค้ดบอกว่าปรับตัวได้แล้ว
เพราะว่าไปเก็บตัวที่กาต้ามาก่อนอยู่พักหนึ่งแล้ว

สาวดีอาราเบียนั้นน่าจะเดินทางมากาต้ามาเก็บตัว

ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอากาศมันไม่คล้ายกันเนี่ย
ซาอุดีคงไม่ย้ายมาที่กาต้าเหมือนกันนะครับ

คือแรงกดดันจากแฟนบอลของเจ้าบ้าน

ติดตามได้นะครับจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ คุณผู้ชมครับทันทีที่เดินทางถึงประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ
คณะนักเตะทีมชาติไทยก็ได้รับการต้อนรับ
จากสถานทูตไทยประจำกรุงริยาท
เพื่อเลี้ยงดูในการรับประทานอาหารนะครับ
พร้อมทั้งจะให้การต้อนรับตลอดการเดินทางที่ซาอุดีอาราเบียครับ
หลังจากที่ทัพช้างศึกเก็บตัวอยู่ที่ประเทศกาต้าเป็นเวลา แปด วัน
ก็ได้เวลาบินลัดฟ้าถึงกรุงริยาท
ราชอาณาจักรซาอุดีอาราเบียเป็นที่เรียบร้อย
โดยได้รับความสนใจจากชาวซาอุดีอาราเบียและสื่อมวลชนท้องถิ่น
ที่สัมภาษณ์ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถึงสนามบินคิงคาลิด

สื่อซาอุดีอาราเบียพยายามโยนความกดดันให้กับทีมไทย
ด้วยการบอกว่าทีมไทยมองว่าการเจอกับซาอุดีอาราเบียเป็นงานง่าย
อย่างไรก็ตามเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากสำหรับทีมชาติไทยเกมหนึ่ง
ส่วนคำถามในเรื่องของสภาพอากาศและผู้ชมในสนาม
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้ตอบไปว่า
ทั้งหมดไม่ใช่ปัญหาของทีมไทย
เมื่อกี้นะฮะก็นักข่าวท้องถิ่นนะครับเขาก็พยายาม
โยนความกดดันมาให้เราว่า ข่าวของเขาออกไปบอกว่า
โค้ช เมืองไทยบอกว่าเป็นงานที่ง่ายนะที่จะเจอกับซาอุดีอาระเบียนะครับ
จริงแล้วเนี่ยเราก็ให้เกียรติคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับ
เขาก็คิดว่า เราเองเนี่ยก็คงจะเหมือนกับเป็นการ
อุ่นเครื่องกับซาอุดีอาราเบียเพื่อที่จะไปเล่นกับญี่ปุ่นนะครับ
จริงแล้วแมทนี้เป็นสำคัญนะครับก็คือ
ซาอุเนี่ยเราก็แน่นอนเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ
เราก็คิดว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด

มาปรับตัวที่กาตาร์นะครับ ขณะเดียวกันจากประเด็นที่สื่อซาอุดิอาระเบียตีข่าวถึงสาเหตุ
ค่าที่ทีมเจ้าถิ่นจะเปิดเกมรุก แต่ทีมไทยเองก็เน้นแท็กติกในทุกรูปแบบมาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน

ก็อุ่นเครื่องก็คืออุ่นเครื่องนะครับ

แล้วนะครับเราก็ยังประมาทเขาไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเขาเล่นในบ้านเขายังไงเขาเป็นต่อเราอยู่แล้ว

ทีมชาติไทย โดยมีนายดนัยเมนะโพธิ อุปทูตณกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย
เป็นผู้เลี้ยงอาหารต้อนรับนักเตะทีมชาติไทย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักเตะและทีมงาน
รวมถึงมีสื่อท้องถิ่นที่เข้ามาสัมภาษณ์นักกีฬาไทยด้วย
ดีดีใจครับ ก็น่าน่ากินมากครับ ปกติปกติคือชอบทานอาหารแบบนี้อยู่แล้ว ครับ
ทานทานอาหารตามสั่งอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ โอ้พอละ
ถึงพรุ่งนี้เช้าครับ พรุ่งนี้เช้าจะไม่กินแล้ว
สำหรับการฝึกซ้อมในมือแรกนะครับจะมีขึ้นที่สนามอาริยาสปอร์ตคลับครับ
ทีมไทยก็จะเน้นในเรื่องของแท็กติกมากยิ่งขึ้นนะครับ
และต่อยอดจากการฝึกซ้อมที่ประเทศกาต้าครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียครับ